คู่นี้เห็นทีเขาบอกว่าไม่รู้มีปัญหาอะไรลึกในใจอยู่หรือเปล่า
งงกันไปไก่ตาแตกกันเลยเพราะว่าพักหลังมาคู่นี้เห็นว่า
สัมภาษณ์คู่ก็ไม่ค่อยให้สัมภาษณ์
แล้วยังมีออกงานแบบเป็นซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแยกกันอีกนะคะ
เจอสาวจิ๋วก็เลยถามหน่อยดีกว่าว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นระหว่างนิวจิ๋วหรือเปล่า
น้อยใจอะไรเพื่อนหรือเปล่าเห็นแยกมาทำเพลงเดี่ยวแบบนี้นะคะ
แล้วก็ขอเคลียร์ถึงคำถามยอดฮิตติดชาร์จเลยดีกว่า
เรื่องที่ว่าจะมีงานแต่งงานกับแฟนนุ่ม
คุณเอี๊ยงเนี่ยคบกันมาตั้งหกปีแล้วจิ๋วจะตอบว่าไงไปฟังกันเลยค่ะ ก็เป็น solo project ที่ลองแยกทำงานดูลองเป็นกลิ่นอายใหม่ๆในงานของนิวแล้วก็จิ๋วค่ะ ค่ะแต่ไม่ได้ทะเลาะกันเนาะโอ้แยกให้ฟังดู ไม่ค่ะในงานเพลงนี้อาจจะมีเห็นแยกแต่ว่าโดยงานที่เราไปร้องเพลงอีเวนต์อะไรเราก็ยังคู่กัน
แต่งงานไปแล้วก็คือว่าตอบเลยค่ะ ก็คือว่า ยังค่ะในในมุมเราเราก็ยังไม่ได้รู้สึกกดดันหรือว่าให้ให้มันรู้สึกว่ามันพร้อมจริงๆ
คือตอนนี้เรายังเรื่อยกับการที่จะแต่งงาน
หรือว่าในมุมแบบจริงจังกับชีวิตแบบชีวิตคู่อะไรอย่างนี้ค่ะ เคลียร์กันไปชัดเจนนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นแบบโปร